ก็ไม่มีรถก็โดนขโมยโอ้โหไม่รู้จะไปต่อยังไงเลยทีนี้
คุณผู้ชมครับสมัยนี้ล็อกยังหายเลยครับ

ตื่นมาเอาหายไปแล้วนะครับ
ทะเบียนหนึ่งกไก่นหนึ่งหกสามสามทะเบียนนครศรีธรรมราช
จอดอยู่ที่บริเวณในซอยมหาราชสิบเอ็ดถนนมหาราชเทศบาลเมืองกระบี่ครับ
จากนั้นจะเห็นแล้วว่าผู้ชายสองคนเนี่ยเข้ามาแล้วก็
หนึ่งในนั้นเนี่ยเดินมาที่รถแล้วก็ขี่ออกไปอย่างรวดเร็ว
มันง่ายดายเพราะอะไรเจ้าของรถเขาลืมกุญแจเสียบคาเอาไว้
โจรก็แหม่เห็นอย่างนั้นก็ขับไปเลยครับ
เจ้าของรถคือคุณอนุวัฒน์ภูลศุกร์อายุยี่สิบสี่ปีครับ

คนนี้ก็บอกว่ากลางดึกของวันที่หกเนี่ยนะผมขี่รถมา
จากนครศรีมาหางานทำในตัวเมืองกระบี่ครับ
เนื่องจากว่าตกงานจากโควิดสิบเก้านะ
ขี่รถมาทั้งวันจนเหนื่อยหางานทำจนเหนื่อยแวะ
หาเพื่อนที่หอพักนี้นะก็เดี๋ยวจะไปนั่งพักไม่นาน
ก็เลยไม่มีการถอดกุญแจออกมาเอาไว้กับตัว
คิดว่าจอดแป๊บเดียวอยู่แค่หน้าห้องเนี่ย

พยายามตะเวนห้างานซึ่งมีงานมันก็ต้องใช้รถอยู่ดีบ้านผมก็อยู่โคนใช่ก็เลยอยากฝากว่าให้เอารถมาคืนแต่สงสารจริงๆคือผมก็เพิ่งตกงานต้อง อืมอะตอนนี้เขาก็แจ้งความไว้

ตำรวจกำลังช่วยกันติดตามรถมาคืนให้ครับ
นะครับถ้าพี่สองคนนั้นนะสงสารเขานะ
เอามาคืนซะเขาจะไม่ดำเนินคดีนะครับ